มวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับเพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่าง
ด้วยเวลา สองนาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีครับ
วันนี้ดูเดือดเหลือเกินนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
คู่ผ่านไปไวเหมือนกับหกน็อกรวดเลย

สองคู่ สามยกสี่คู่ สี่ยกสอง อ่า อ้าว
แล้วคู่ห้าจะน็อกยกไหน

ฝ่ายแดงเพชรน้ำมูลสอสุมาลี

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบ

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเสกสรรครับ

ชห้าพยักษ์ชื่อธีรพงศ์สายทอง

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งชนะ

อาจารย์นรินทร์ผ่องฮีรันครับ

ฝ่ายแดงลำน้ำมูลนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร
บอดี้โกฟนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร

เปลี่ยนชื่อมาเป็นเพชรน้ำมูลครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

แม่ถ้าคุณบอกอย่างนี้มันจะตื่นเต้นกว่าไหม
บอกอย่างนี้ได้ อันนั้นเอาแบบสีสันเลยนะ อย่างนี้
มาดูคู่นี้มีนับมีนกอีกหรือเปล่า
ฝ่ายแดงนี่ลูกศิษย์ของลำน้ำมูลนะ
เดินทางมาจากอุบลราชธานี เพชรน้ำมูลไงเพชรน้ำมูลไง
เป็นลูกศิษย์ของขุนเข่าเวตาลนะ

ชนะไปแล้วตัวหนึ่งด้วยขุนหารชห้าพยักษ์
คราวนี้เป็นคิวของบอดี้โกฟมั่งน้ำน้ำเงิน

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนารินทองฮิลัน

แล้วก็นรงธนจันทร์

อาศัยว่าชื่อค่ายดีการฟิตซ้อมดี

ต้องระวังศอกด้วยนี่ไงมาเลย
ทันควันเลยไง อีกคนนึงจับอีกคนนึงขวางอีกคนนึงยัน

อันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ชอห้าพยัคฆ์เขาซ้อมเยี่ยมอยู่แล้ว
แต่หมัดกับศอกมันแหมมันไม่เข้าใครออกใครนะพี่ป่า

มวยที่วิจารณ์ว่าแบเบอร์แบเบอร์นี่นะหงายเก๋งไปเยอะแล้วนะ

วิจารณ์ออกมาเนี่ยนะตรงข้ามชนะหมดเลย
บรรดาเกจิอาจารย์ไม่ว่ากี่สำนักก็บอกเชอรี่แบเบอร์

แต่สุดท้ายต่อยแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่เชอรี่นี่ใครดูใสเลยนะวันนี้นะ ฮะ

ตอนที่เราบรรยายต้นๆนี่แบบแม่โดนเจาะยางเข้าไปมีมองหน้า
พอถึงเวลาไปไปเฉยเลยเชอรี่

น้ำเงินต้องระวังด้วยนะครับ

ระวัง เพชรน้ำมูล
ลูกศิษย์ของลำน้ำมูล
ฝ่ายน้ำเงินนี่เขาจะมีที่มุมเขาจะมีไอ้เจ้าจันนะ

เออว่าเจ้าจันมาดูแลอยู่นะ
สิบสามวิไงพี่ปะ ต่อยกับเพชรดำนะ อ่า
แต่ โดนเข้าไปเยอะแล้วนะน้ำเงินนะต้องระวังด้วยนะ สวนศอก
ลูกศอกลูกอะไรนี่แม่หน้าเปิดนิดเดียว
เห็นช่องนี้เพชรน้ำมูลสับเลยนะ
อันตรายมากหมดยกที่หนึ่ง
มวยคู่ที่ห้าของเรานะครับผ่านมายกแรก

เพชรน้ำมูลนี่ต่อยหมัดฟันศอกเป็นชุดเลย

ที่เป็นเพชรน้ำมูลนี่
ชื่อเก่าก็คือยอดเพชรเพชรจินดาครับ ครับ

บอนนี่โกฟนี่ชื่อเก่าก็คือ
เขียวสดครับสอสุรเดช

ขอบคุณจากซีเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ

แต่อาวุธนั้นยังถือว่าอันตรายน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ

อีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำเลยเดินเข้าไปประเจิดประเจ้อซีซัวพระเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเดินล่วงได้ครับแดงนี่อันตรายนะตีนหน้าตีนซ้ายใช้ได้เลยนะพี่ป่า
คู่นี้ก็ดูการผ่านมวยจะใกล้เคียงกันนะครับวัดกันที่การฟิตซ้อมล่ะ
ใครมาดีล่ะ โต้ไปเตะมาใครยุบล่ะยุบเสร็จโอ้ โห เจอศอก หน้า นี่ ไงมา อีกแล้วนี่ไงอันตราย
ใช้การได้ดีนะศอกหน้าเนี่ย ธรรมดาส่วนมากจะเป็นศอกหลังนะ
อันนี้ใช้ศอกหน้าแล้วถึงก่อนเหมือนหมัดแยบเลยอะ น้อยคนนะที่ใช้ศอกหน้าแล้วใช้การได้ด
ใช่อันตรายมากศอกหน้านี่หายากนะ มามันออกไปนี่มันโดนนี่ โดนแล้วเข้านี่เรียบร้อย
มาปะทะในปะทะในเบียดใน นี่เดินตลอด เพชรน้ำมูลแดงนี่
หน้าผากก็ปูดไปเหมือนกันนะโดนศอกเข้าไปยกแรก แฟนมวยยังไม่กลับด้วยท่านผู้ชม
แน่นใช้ได้เลยครับวันนี้ ถึงแม้จะเป็นหลังคู่เอกนะ ยังอยู่กันแน่น
ยังได้เสียวยังได้เสียว ยังตึมอยู่แข้งขวาเตะครับบริโกต
นี่ครับงัดด้วยศอกวงใน เด้งด้วยเข่า
ต้องชิงสอดในเลยครับน้ำเงินโอ้สวยงามลูกนี้
ถ้าสอดได้ก็ตีได้ถ้าตีไม่ได้ได้หักเลยครับสวยงามครับลูกนี้บอดี้โกฟ

ก็มีสิทธิ์นี่ครับแข้งซ้ายหน้าเตะครับ
เพชรน้ำมูลเจอศอกเหมือนกันนะครับ
น้ำเงินนี่เขียวสดสอสุรเดชเก่านะ
เปลี่ยนชีวิตใหม่หรือเปล่า

เด้งด้วยเข่าเอาละครับการฟิตซ้อมเป็นยังไง
เจ้าลำน้ำมูลพื้นลูกพี่นี่พื้นเพมวยเข่านะลูกพี่ของฝ่ายแดงเนี่ย
ใช่แล้วดิ้นดิ้นไม่ออกด้วยถ้าล็อกแบบนี้ดิ้นยากแล้ว

หมัดหนึ่งสองฟันด้วยศอก

แม่มันโดนตรงไหนไม่โดนมันโดนประมาณ
ใต้จมูกโดนริมฝีปากนี่โดนศอกเข้าไปนี่มันเจ็บมากเลยนะ
บางคนถ้าฉีกตรงนั้นก็เย็บยากเลย

ดิ้นไม่ได้ยังเกาะกันแน่นยังรัดกันแน่นอยู่

เพชรน้ำมูล หมัดขวา
บริโกตออกไม่ออกออกไม่ออกยังรออยู่
ขยับถีบซ้ายยันเนี่ยต้องอาวุธยาวนำด้วยนะครับบอดี้โกฟ

เนี่ยพอล็อกแบบนี้แดงไม่ดิ้นเลยแล้วครับเพชรน้ำมูล

ครับมวยคู่ที่ห้าผ่านมาแล้วครับสองยก
ฝ่ายแดงนี่เพชรน้ำมูลต่อยหมัดสับศอกแรกเลยครับ

มวยคู่ นี้เริ่มดูเดือดเข้มข้นขึ้นครับนี่ยกที่สามแล้ว อ้าว
ฝากแฟนๆอีกครั้งนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐดูได้สามช่องทางนะครับ
กราบขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยครับติดตามกันต่อไปนะครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับยกที่สามแล้ว
ขวางหน้าดันแทงแบบนี้ต้องระวังด้วยนะครับน้ำเงิน
มองอะไรไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าเพชรน้ำมูลแดงนั้นจะออกอาวุธอะไรเนี่ย
ต้องแก้นะดันปากดันจมูกดันตาไว้เนี่ย
มองอะไรก็ไม่เห็นเดาสถานการณ์ไม่ถูก
ดูคำแล้วแทงครับมาดักแทงเลยนะ
ความเขี้ยวนี่อยู่ที่แดงนะเพชรน้ำมูลนี่เขี้ยวกว่า
อย่างนี้ต้องต้องสนุกแน่นะลุ้นกันสี่ห้าเลยล่ะ
ไม่เข้าใครออกใครนะมีสิทธิ์นับน็อกแตกเติกได้

ความเขี้ยวนี่อยู่ที่เพชรน้ำมูลแดงเลย

จริงครับมันจะไม่แตกมันจะเอาถึงน็อกเลยเอาถึงนับเลยอะลูกเนี้ย
ละกำลังนี่แดงนี่ยังไม่หมดด้วยนะครับน้ำเงินโต้ไหมโต้แหลมไหม
แทงซ้าย ซ้ายนี่เข้าตลอดครับซ้ายไฟโอ้ยแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้โอ้โห
ทำท่าจะก้มไปพลิกเขาน่ะนะ ลักษณะจะจับแล้วจะพลิกเขาอะเออ
จะจับแล้วพลิกไงพลิกไม่ทันไง ตัวเองโดนพลิกไงโดนเสียบไงอ่าเสียหายเลย
ต้องตื้อแบบนี้พี่ ป่าตื้อไปซื้อไปตื้อไป เรื่อยๆว่าแดงหมดไหม มา ล็อกรัด ยัน
มันต้องลุ้นกันตรงนั้นแหละนะเด้งด้วยเข่ายังโต้อยู่เพชรน้ำมูล
มาเจอแทงลูกนี้เข้าไปสวย

คุณตีผมตีคุณเกาะผมเกาะ

ก็เดือดร้อนกรรมการให้คะแนนสามคน

ดักแล้วแทงเสียงเฮเริ่มแรง
เหลี่ยมสุดท้ายเนี่ยกระตุกตีเหลี่ยมสุดท้ายเนี่ย

เททิ้งไปเลยนะครับ เพชรน้ำมูล เอาเดินบริโกตเดินกลับมาเททิ้งเลยลูกนี้
ไม่แทงตั้งกำแพงคาตีไม่ได้ ไล่เหลี่ยมไล่เหลี่ยมเด้งไม่เด้งตั้งกำแพงแล้ว
เด้งไม่ได้แล้วตอนนี้ด้าเจอดักแทงอีกอ้าวพลิกหักแทงด้วยซ้าย เนี่ยเหลี่ยมสุดท้ายนี่ท่านผู้ชม
แดงทำกว่าเห็นเลยนะครับเขี้ยวกว่า

พละกำลังเท่านั้นเองครับแดงเพชรน้ำมูล
โดนศอกอีกแล้วทะเลอร์ทะล่าสีซัวพระ

ชห้าพยักษ์ พละกำลังนี่แม่เหลือกินเหลือใช้เลยครับน้ำเงิน
แม้จะเป็น หลังคู่เอกแม่แต่มันก็ใส่กันสุดมันครับคุณผู้ชม
ชกเกินค่าตัวแบบนี้ พลิกเหลี่ยมมาซ้ายแทงนี่เจอเจอเด้งเจอเด้ง
มันมันคืนมันคืนตลอดมันคืนตลอดลงมาเจอแข้งเข้าไปอีก
งัดขึ้นมาเลยครับลูกนี้เนี่ยตื้ออย่างเดียวครับซื้อเลยครับ
แดงหมดไม่หมดเพชรน้ำมูลแม่ถ้าล้มลงไปก่อนแล้วยุ่งเลยนะแดง

ครับมวยคู่ที่ห้านี่ครับผ่านมาแล้วครับสามยก โอ้โหทางด้านเพชรน้ำมูล
ปั้มตีเข่าในครับโดนบอดี้โกฟนี่รอจังหวะ
เสียบเข่าลูกนี้บริโกฟเสียหลักล้มลงไปนอนครับ
ครับ เพชรน้ำมูลนี่สับศอกเข้าไปครับ ตอนนี้ขอบคุณกาวที่เป็นตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกเอาท์เอาไป สามพัน บาท จระเข้ฟาดหางรับไป หนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ ยกที่สี่ท่านผู้ชมครับ
เสาร์สิบเจ็ด กันยายนครับสนุกพร้อมกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต
เตรียมรับความสนุกกับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่หก
สนุกไปกับไทยรัฐคอนเสิร์ตพบกับนักร้องหนุ่มขาแดนซ์ครับฮั่นอิสริยะ
กับช่วงร้องได้ให้ล้านสัญจรอัปเดตความเคลื่อนไหวกับสองผู้ประกาศข่าว
จากไทยรัฐทีวีตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปยกสี่เป็นไงพี่ปะ
มันสู้กันมันจริงๆครับคุณผู้ชม เนี่ย มวยนี่มัน ลำน้ำมูลมาด้วยนะ ลูกพี่
ซ้อมถึงทั้งคู่มันก็ต่อยออกมาอย่างนี้เลยนะสุดมันเอาก้มก้มเอาขยับไม่หนีไม่หนี
ดักแทงฟันด้วยศอกไล่แขนไล่แขนได้ดีนะไล่แล้วต้องตีถึงจะมี
คะแนนตีไม่ดีตีไม่ตีเด้งด้วยซ้าย ฟันด้วย ศอก จังหวะไล่ แขนนี่ต้องออกด้วย
เอามาเป็นชุดเหมือนกันนะเวลามันมาเนี่ยนะไอ้เจ้าเพชรน้ำมูล
เวลามาแล้วมาเป็นชุดเลยนะแดง แตกหรือเปล่าไม่แตก ตบออกข้าง
สวยงามครับลูกนี้ดันแม่เสียจังหวะนิดนึง น้ำเงินนี่พละกำลังครับ

พลิกเหลี่ยมมาทำไมติดเชือกลงนี้เป็นเรื่องได้ ตกเวทีอย่างเดียวเลย
ลูกนี้ พยายามโล้เข้าเชือกนะครับแล้วก็เด้งเลย
มาดูหลุดไปก่อนหมัดขวาแทงด้วยซ้ายแทงแล้วกันแทงแล้วคา
เด้งไม่เด้งตีขวา ตีซ้าย
เอาดูแม่ยังเฮยังเชียร์กันแรงนะในเวที จำนวนยกกับพละกำลังสวนทางกันแล้วเนี่ยยกสี่ไป
กำลังมันก็น้อยลงตามลงไปแล้วหมดกับหมดเนี่ย
มันอยู่ที่ว่าใครก๊อกสองมาก่อนก๊อกสามมาก่อนไง
ใครเปิดก่อนได้เปรียบเลยอะลูกเนี่ย
กำลังอ่อนระโหยโรยแรงทั้งคู่
แม่ก็ถือว่าซ้อมการพิซ้อมเยี่ยมทั้งคู่นะ
โอ้ถ้าไม่ดีนี่ขาอ่อนตั้งแต่ยกสามแล้ว

บ้านปลายนี่อาจจะอ่อนแรงไปนิดนึงนะ
แดงเนี่ยมันได้เหลี่ยมซ้ายเมื่อสักครู่เนี่ยเข้าเลย
ก็ยังเฮฮากันสนุกนะในเวทีนะ

ดักแทงสวยไอ้ล้มไปอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเสียหายนะ

ฟันด้วยศอกยังต้องว่ากันต่อลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม

เดินเพชรน้ำมูลเปิดเกม

อาวุธนี่พละกำลังก็เบาลงตามลำดับแล้วครับตอนนี้
เขียวหน้าเขียวในช่วงปลายยกนี่เองนะ
มองไปมองมาสารภาพเลยนะ
มองลงไปเห็นลำน้ำมูลอยู่ข้างล่างสะดุ้งฮึดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพี่ป่า
เท่าที่เจ้าลำน้ำมูลเทนติวเข้มอยู่นะโหดเยี่ยมเหมือนกันนะ

มวยคู่ที่ห้าเราผ่านมาแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ
บอดี้โกฟนี่พยายามปั้มตีเข่าใน
หนักนะทางด้านเพชรน้ำมูลสับศอกโต้ครับ

ทางด้านบริโภคใช้ความแข็งแกร่งเข้าบท
ครับอย่าลืมอย่าพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐฉลองครบรอบหนึ่งปี
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับคู่เอกเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์
ป้องชิงแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทกับวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่น
คู่แรกเปิดหัวด้วยเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิม
ป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์
อินทราชัยชห้าพยักษ์พบกับเดคเกอร์แซมมอน
และก้องธรณีต่อหลักสองพบกับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิมครับ
ไปพบกับคุณบุ๋มและคุณชาญชัยครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วมีพละกำลังเท่าไหร่

ควรยังเชียร์ยังลุ้นกัน ต่อ มัน ได้แรงหัวน้ำมานะดิ

เออเดี๋ยวพอผ่านหนึ่งนาทีแล้วว่าไงเสียงเชียร์ยังเชียร์ต่อเนื่องไหม
ต้องออกให้ตลอดนะอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้นะยอดมวยไทยรัฐอะ
บริโกมันไม่ยุบไม่ย่นเลยนะ

แล้วไอ้เจ้าเพชรน้ำมูลเดินเน้นศอกค้ำค้ำแล้วฟันด้วยศอกแทงด้วยเข่า
ทำแล้วทำต้องมีเสียงเชียร์มันถึงจะเห็นนะ
ใช่พอเสียงเชียร์มานักมวยมันก็มีฮึดมาเป็นระยะ
พอเสียงเชียร์ไม่มามันก็เงียบเนี่ยเสียงเชียร์ยังดังอยู่นะ
พลาดมีสะดุ้งนิดสะดุ้งหน่อยยุ่งเลยเอาแล้วเอาแล้ว
ยกนี้น้ำเงินยังไม่ได้ทำอะไรด้วยนะพี่ป่านะ
ยกนี้น้ำเงินยังไม่ได้ออกอาวุธเลยนะ รับทั้งยกนะ
คอยเน้นจับเค้นสวยนี่
กัดโต้เนื้อไงเอาเนื้อเนื้อเน้นเต็มเต็ม
ต้นเกมก็ถือว่าเร่งไปเยอะนะเพชรน้ำมูล
แน่ถีบเชือกแล้ว
ยังมีแทงได้ ยังไม่โต้ยังไม่โต้นะ
เพชรน้ำมูลบอกแม่มี ต่อเวลาได้ไหมยกห้าไม่อยากลงจากเวทีเลยลงไปเดี๋ยวเจอลำน้ำมูลพี่ป่า
รอรอจังหวะแข้งซ้าย

มีดักแทง มียัดไปเรื่อย

อย่างนี้มันเล่นจะจะเลยล่ะ
เอาเนื้อเอาเน้นไว้ก่อนเลยครับน้ำเงิน

เนี่ยมวยค่ายเล็กค่ายใหญ่นะพี่ป่านะ
จับมาเค้นมาเน้นมาแล้วตี

ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับคุณผู้ชม
อาวุธก็เบาไปตามจำนวนยกนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับผลที่ผ่านมานะครับยอดวิชา ได้นับ

ยอดวิชานะครับได้นับแล้วก็มาแพ้น็อกนะ
ก้าวเด้งเองก็เหมือนกันนะโดนนับก่อนนะ

พ้น็อก นี่คือคู่เอก ใช่ แพ้ไปในยกที่สองนะ แต่คู่นี้อาจจะไปสบายๆ
บริโภคนะครับมอดด่อจอเลยนะครับพรุ่งนี้ม้วนเดียวจบเลย
แฟนของวันทรงชัยอย่าลืมนะ
สิบสี่ นี้ไปพบกับความยิ่งใหญ่นะครับว่า
ธนนชัยใส่กับแสงมณีเป็นไฟท์ที่แปด
มาดูพันพยักษ์ครับยอดมวยสามพศ.
พบกับซุปเปอร์แบงค์อันนี้โอ้โห
หลายสถาบันเหลือเกินนะไอ้ เจ้าซุปเปอร์แบงค์นี่นะ อ่า ใช่ นับไม่หวาดไม่ไหว
แล้วมาดูลูกนิมิตกับฝนหลวงกิ่งซางเล็กกับเพชรเมืองชน
คนคอนเดิมพันหนึ่งล้านกับเริงศักดิ์น้อย
พิชิตชัยกับปืนกลนะเป็นคู่มวยดี
วันที่สิบสี่นี้พบกันที่ราชดำเนิน
ถือว่าสนุกสนานตื่นเต้นเลยนะครับสำหรับคู่มวยในวันนี้